ก็จะเข้าใจแม่ค้าเหมือนกันแม่ค้าบอกว่าท้อใจเหลือเกิน
ลูกค้าบอกว่าเอาสิฉันอยากกินพริกแบบว่า
เต็มที่เลยปรากฏทำไปให้
ไม่พอใจมีการลดดาวเขาด้วยนะคะ

เขามีการโพสต์ออเดอร์ของลูกค้า
ระบุบอกว่าส้มตำถาดใส่ปลาร้าพริกพันเม็ด
ใส่ไปได้ยังไงพันเม็ดแล้วจะกินยังไงก่อน
เขาบอกว่าอันนี้เขามีการแบบว่าโพสต์ลงไปบนกลุ่มส้มตำแซ่บ
พร้อมกับระบุบอกว่าแม่ค้าจัดให้
ไม่เคยขัดใจลูกค้ามีใครให้มากกว่านี้ไหม

จากนั้นเนี่ยยังได้มีการเขียนถึงการใส่พริกเยอะค่ะ
บอกว่าบางเม้นต์เนี่ยห่วงเรื่องพริก

อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงที่ร้านพริกเยอะมาก
แม่ค้าบอก สั่งทีเนี่ยยี่สิบถึงห้าสิบโลลูกค้าสั่งแสนเม็ด มะละกออยู่ไหน
แม่ค้าก็บอกไหวนะจ๊ะ จัดให้ด้วย
ต่อมาเขาก็เลยได้มีการโพสต์ลงในคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกว่าอัปเดตล่าสุดเช้านี้
ลูกค้าคอมเพลนบอกว่าพริกไม่ครบพันเมตร
ลดดาวน์ให้ทางร้านคะแนนตกไปอีก
สรุปลูกค้าคนนี้ต้องการอะไร
โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตนะคะ
เข้ามาให้กำลังใจแม่ค้ากันเป็นจำนวนมาก
เขาบอกเขาทำให้แล้วดูดิโดนรถดาว
เราจะนั่งนับพริกยังไงให้ได้พันเมตร

หรือว่าวัดจากความรู้สึกที่ว่ากินเคอร้านนี้
กินพันเม็ดแล้วเผ็ดแบบนี้

ใช่ค่ะไม่เจอมะนาวไม่เจอมะเขือเทศ

เศรษฐกิจภาวะอย่างนี้อะถ้าเอาจริงๆอย่าอย่าอย่าไปเล่นหรือว่าอย่าไปทำอย่างนั้นดีกว่า อ่า เพราะว่ามันแค่แค่เจอแบบนี้เราก็ร้านทุกร้านอะประคองตัวเองก็แย่อยู่แล้วนะ อ่า

เราท้อบ้างก็มีนะไม่ใช่แค่เขาสนุก
แล้วมันทำให้คนลูกน้องเราอีกร้านเราอีกมันก็มีผล
นะไม่ใช่ว่าแค่แค่เรื่องแค่นี้มันไม่ได้มันทำให้เรางานเราก็แบบแบบก็ความรู้สึกเราก็เนาะ นะ
อันนี้ดูสิคุณสุกัญญานะคะก็เป็นแม่ค้าค่ะ
เขาก็มีการเปิดเผยบอกว่าตอนที่เห็นออเดอร์ที่สั่งเข้ามาตัวเขาเองเขาก็ตกใจนะ
ไม่ใช่อยู่ดีคนปกติจะเป็นเม็ดหรอกนะ
จึงได้ให้รายเดอร์โทรไปถามลูกค้าอีกทีหนึ่งรายเดอร์ก็เลยแจ้งบอกว่า
ลูกค้าเนี่ยตามที่ทำเลยมีเม็ดมาแต่ตนไม่ได้ทำตามที่ลูกค้าสั่ง
เพราะว่าพริกที่ใส่ให้มากแล้วจากนั้นเช้าวันที่สิบแปดกันยายน
ตรวจสอบรีวิวของลูกค้าที่สั่งเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เลยพบบอกว่าลูกค้า
ลดเหลือหนึ่งดาวเนื่องจากว่าไม่ใส่พริกให้พันเมตร
เพราะอยากจะสอบถามความคิดเห็นลูกค้าคนอื่นนะคะ
ว่าเรื่องแบบนี้คนอื่นคิดยังไง
ความคิดตอนแรกคิดว่าลูกค้าก็คงอยากจะได้เผ็ด
แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่พริกให้หนึ่งพัน
แล้วก็คิดว่าไม่มีร้านไหนใส่ให้ขนาดนั้น เพราะว่าร้าน มานั่งนับพันเม็ด
ก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะนะคะส่วนที่ลูกค้าลดดาวก็เสียหายทำให้ลูกค้าราย

ก็จะขอคิดค่าพริกเพิ่มเนื่องจากว่าตอนนี้พริกกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ถ้าพริกพันเมตรเนี่ยคำนวณแล้วก็น่าจะมีน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัม
ก็คูณสองร้อยเข้าไปสองพันอันนั้นเฉพาะค่าพริกอย่างเดียวนะอืมเออ

ถ้าสมมุติวันหลังสั่งมาแม่ค้าบอกว่าจะทำให้นะคะ
บ้าแล้วส้มตำจานละเท่าไหร่เชอค่าพริกอย่างเดียวอะถ้าพันเม็ดเนี่ยอย่างที่บอกอะ

ร้อยแปดสิบเก้าค่าพริกอย่างเดียวคุณไปดูตามตลาดสิว่าเท่าไหร่แล้ว
ใช่เพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าถ้าสมมุติจะกินพริกพันเม็ดจริงเนี่ย
ก็ต้องขอค่าพริกเพิ่มต่างหากนะสองพันบาทเนาะ
อันนี้เขาคิดตังค์เพิ่ม ถูกต้องนะครับ

ว่าตัวเองเนี่ยจะกินเผ็ดแบบพริกพันเมตร
แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าถ้ากินเผ็ดพันเมตรจริงเนี่ย
ก็ควรบอกแม่ค้าว่าขอพริกพันเม็ดแล้วก็จ่ายค่าพริกเพิ่มด้วย
ไปทำคอนเทนต์ตำเองดีกว่าถ้าอย่างนั้นเนาะเราตำเองเลย
ใส่พริกพันเม็ดอย่างที่เราต้องการแล้วลองแบบชิมดูว่า

ก็คือพันเมตรก็ถ้าสมมุติว่าตำมันไม่มีไม่เจอเครื่องอื่นแล้วอะ

น่าจะเต็มครกพอดีทำเป็นคอนเทนต์แบบนั้นนะฮะ